ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอคุยความคืบหน้าทางคดีกับทางตำรวจนครบาลหน่อยนะครับ
ท่านพลโนตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ซึ่งท่านดูแลเกี่ยวกับคดีนี้อยู่นะฮะสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ ครับ
ท่านท่านรองฮะตกลงแล้วณขณะนี้เนี่ย
เอาความคืบหน้ากรณีที่ ไปหา ร่างของเด็กอีกสองใช่ไหมครับ
ว่ายังหาไม่เจอเนี่ยตรงนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คนนี้ที่เป็นแม่ของเด็กนะครับได้นำชี้ว่าเป็นจุดที่นำศพ
ลูกสองรายมาทิ้งไว้ตรงจุดดังกล่าวนะครับซึ่งเมื่อคืนนะครับ
พบชิ้นส่วนนะครับ คาดว่าเป็นส่วนมนุษย์สองชิ้นนะครับ
ครับวันนี้ได้ทำการค้นเพิ่มเติมโดยการเปิดหน้าดินและขุดลึกลงไป
ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ความกว้างประมาณเมตร ก็พบว่าตอนนี้ได้พบชิ้นส่วน
คาดว่านะครับเป็นคล้ายกระดูกมนุษย์ประมาณสี่สิบชิ้นนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนะครับต้องเรียนว่าเราจะต้องนำไปเก็บ
เอ็นเอนะครับว่าศพมนุษย์นะครับพอเก็บดีเอ็นเอตั้งฐานได้เสร็จปั๊บเนี่ย
ก็ต้องมาตรวจเปรียบเทียบหาความสัมพันธ์ของพ่อลูก กับแม่นะครับ
ผู้นี้คือนายทองศักดิ์กับ ครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าตรงกัน กันเป็นพ่อแม่ลูกกันหรือเปล่า ครับคืออ่า
เราเราตรวจทาง ดี เอ็น เอ เลยใช่ไหมฮะไม่ต้องเปรียบเทียบว่าน่าจะเป็น
กระดูกของเด็กกี่เดือนกี่เดือนเพราะว่าเด็กที่หายเนี่ย
ยังหาร่างไม่เจอคือสองเดือนกับห้าเดือนใช่ไหมครับ ครับเราตรวจ ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบเลยครับ
ถ้า ความสัมพันธ์ของดีเอ็นเอของแม่ พ่อและตัวลูกเลยเนี่ย
มันชัดเจนเลยว่า ที่เป็นกระดูกชิ้นนี้ก็คือกระดูกของเด็กที่ถูกนำมาทิ้งแน่นอน
ก็คือเป็นบุตรของตัว แล้วก็ เจษฎาครับ ครับ
ก็ น้องสองคนนี้ก็คือปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่งที่เขาบอกเข้าไปทิ้งแถวย่านสายไหมใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับช่วง พฤษภาห้าเก้ากับกุมภาหกหนึ่งครับ ครับแล้วอีกสองคนที่เป็น ที่ไปเจอเป็นศพนิรนามก่อน
ตอนปีห้าหกกับห้าเจ็ดตอนนี้ผลดีเอ็นเอออกหรือยังครับท่าน ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจครับ
ตอนนี้ทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็ทำงานคืนเลยครับ
ในเคสนี้นะครับพยายามเร่งให้ได้คาดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ
จะมีคำตอบได้ว่า สัมพันธ์พ่อแม่ลูกกันหรือเปล่านะครับ
เพราะฉะนั้นที่มีข่าวออกมาว่าผลออกมาแล้วเป็นลูกของเอ็มกับดาเนี่ย
สองคนนี้อันนี้คือยังไม่ผลยังไม่ออกใช่ไหมฮะ อ่า ผลยังไม่ออกครับ
ท่านครับไอ้คดีนี้ฮะท่านณขณะนี้นะ
ตำรวจนครบานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มีคนที่ก่อเหตุอ่า
หรือว่าคนที่เป็นคนต้องสงสัยเนี่ยรวมแล้วกี่คนฮะ
ครับนะครับแล้วก็นางสุนันนะครับสองคนนี้โดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับ
ผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย แล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพ
อันนี้คือกรณีน้องโมเดลที่กำแพงเพชร น้องโมเดลกำแพง
เพชรใช่ครับ ส่วนที่นะครับก็คือตัวนางเจษดาซึ่งเป็นเมีย ครับ
คนหนึ่งซึ่งปรากฏว่าที่ให้ลูกเสียชีวิตสี่ราย
ครับเราก็ตอบพบว่ามีการแจ้งที่นำส่งที่
สถาบันนิติเวชเนี่ยสองศพใช่ไหมครับท้องที่บางซื่อเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจผลดีเอ็นเอเปรียบเทียบนะ
ว่ามีความสัมพันธ์พ่อแม่หรือเปล่าถ้าใช่ ตัวนางเจษฎาเราจะทำการแจ้งข้อกล่าวหาอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วตัวในเอ็มกับลูกสี่คนนี้ที่เกิดกับเจษดาเนี่ยอันนี้เราเรารวมหรือว่าแยกคดีกับทางน้องโมเดลฮะ
ทุกคดีทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยให้รวมคดีนะครับ แล้วก็แยกรายกรรม
ก็จะเป็นคดีเดียวกันในการทำสำนวนเดียวกันไปเลยแต่ว่าแยกกรรม
ไป ใช่ครับผมครับ
ในเบื้องต้นเมื่อคืนที่ทำการสอบสวนปากคำนะครับก็ให้การยอมรับว่า
ในเคสสองรายแรกที่บางซื่อนะครับ ที่เราพบศพนะครับ
ก็คือเด็กชายศักดา ชายธีรภาพเนี่ย ให้การยอมรับว่าเป็นผู้ที่ลงมือตบตีนะครับ
นำร่างของเด็กไปทิ้งอยู่ที่สวนรถไฟนะครับ
ที่สองนะครับก็คือช่วงปีห้าเจ็ดนะครับ
น้องธีรภาพเขาก็ลงมือใช้มือตบตีที่ลำตัว
ต่ำกว่าหกครั้งนะครับ ครับ ด้วยความแรงข่าวเนี่ย
นะครับค่อยนำร่างไปทิ้งร่วมกับนางเจษดาเนี่ย
สุดน้องโมเดลเนี่ยครับเขายอมรับว่า
จังหวัดเพชรดังกล่าวนี่นะครับรวมแล้วก็เราพักสามรายนะครับ ส่วนสองรายครับก็คือน้องธนาทรัพย์กับนัทพงศ์คือสองรายที่เขาบอกว่าไปทิ้งที่สายไหมที่ลัง

แล้วเสียชีวิตโดยจำเป็นต้องเอาทั้งภรรยาทั้งนางเจษฎา
ส่วนคนสุดท้ายนายนัทพงศ์เนี่ยครับก็บอกว่าเบื้องต้น
เนี่ยนะเด็กก็ร้องเช่นกันนะครับตนเองก็บังคับให้ตัวนาง
ดาเนี่ยเอาพาดอุดปากก่อนจนชักนะครับ แล้วก็นำไป
ตู้วางทีวีต่อมาเนี่ยครับน้องก็ฟื้นขึ้นมาแล้วสุดท้าย
เนี่ยก็คือป่วยแล้วก็ตายนะครับก็นำร่างไปทิ้งเช่นเดิม
แล้วน้องที่เจ็บสองคนอายุสิบสองกับอายุสี่ขวบที่ที่วันนั้นที่คุณกันไปช่วยตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ย
อันนี้เขาเขาทำไหมฮะเราเราแจ้งเขาหาเรื่องทำร้ายตรงนี้ด้วยไหมฮะ
ในส่วนนี้ ทางพมกับทางพนักงานสอบสวนนะกำลังทำการสอบจะสอบสวนปากคำ
น้องน้องผู้หญิงอายุสิบสองนะครับในเบื้องต้นเขาก็ยอมรับตัวสองศักดิ์นะครับ
พ่อแหละบอกได้ลงมือทำร้ายจริงโดยใช้เอาไม้แขวนเสื้อตีนะครับครับ
และเมื่อวานที่ทางผมกับทางที่พอถอไปทำการตรวจค้นห้องพักนะครับ
ที่ระวิวุฒิอพาร์ทเมนต์นะครับห้องสองศูนย์ห้า
ที่น้องวิยาดากับทางนางกฤษดาและก็ตัวน้องต่อศักดิ์อาศัยอยู่เนี่ย
เราก็พบมีดนะครับจำนวนสามเล่มหนึ่งในสามเล่มปรากฏว่ามีร่องรอยจาก
เราเจอไฟแชคนะครับจากคำให้การของน้องเอง
แล้วตัวนายส่องศักดิ์ก็รับสารภาพว่า ครับ ทางเจษฎาเนี่ยแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนมีด ก็มาจี้ทำร้ายตัวเอง ครับ ครับ เขาเขาเขาบอกมูลเหตุไหมฮะท่านในสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ย

นะครับ ไปทำการตรวจ แต่จากการพนักงานสอบสวนสอบปากคำหรือฝ่ายสืบสวนสอบปากคำเนี่ยเขาให้การปกตินะครับมีสติปัญญาชัดเจนให้การได้ตามปกติ ซึ่งเมื่อไปส่งให้แพทย์ตรวจเนี่ยแพทย์ก็ยืนยันว่าพูดคุยรู้เรื่องนะครับตอบคำถามได้ตรงเรื่องนะครับ แต่มีอารมณ์เศร้าเกิดการจะถูกจับเลยนะครับ แครับ ครับต่ว่าไม่มีความก้าวร้าวสาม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
ความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ